แล้วตอนนี้กระแสน้องลิซ่าพูดถึงว่า
ถ้าได้กลับบุรีรำนะจะไปกินลูกชิ้นยืนกิน

พี่นักข่าวที่บุรีรำลงไปสำรวจหน่อยสิ
เป็นยังไงบ้างร้านลูกชิ้นยืนกินในบุรีรำโอ้โห
แต่ละร้านขายดิบขายดีมากเลยนะ

จริงร้านแบบนี้มีอยู่เยอะทั่วหัวระแหงของประเทศไทย
แต่ละร้านก็จะมีความอร่อยมีเอกลักษณ์
มีรูปแบบการขายที่แตกต่างกันไป
ถ้าตัวเองได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่บุรีรำ

แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มสูตรพริกเผาที่แม่เคยไปกินตอนเด็กนั่นไง
ที่สนใจแห้งหรือหน้าก็คือมีเทศกาลขึ้นมาเลยนะคะ
เป็นเทศกาลที่จะจัดขึ้นวันที่วันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามกันยายนนี้นะคะ
ที่สถานีรถไฟบุรีรำค่ะ

โปรโมชั่นเด็ด เจ็ดวัน เจ็ดโปร

ลูกชิ้นสิบไม้บาทเดียว

วิธีการคือจะนำร้านลูกชิ้นดังแสนอร่อยมารวมกันเอาไว้

แล้วประชาชนไปยืนซื้อทานกันได้เลย
แต่ก็เว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยกันด้วย
ส่วนน้ำจิ้มของใครของมันนะเดี๋ยวเขาจะมีถ้วยให้
แยกกันถูกต้องอาจจะจิ้มรวมไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ
และถ้าหากว่าจะพูดถึงร้านลูกชิ้นยืนกิน
ที่เป็นร้านเก่าแก่แล้วต้องพูดถึงร้านนี้ค่ะ
ร้านป้านกลูกชิ้นยืนกิน
นี้มีทายาทรุ่นที่สองสืบทอดกิจการนะคะ
ครับคือพี่รุ่งอรุณชนะทะเลค่ะ
พี่อรุณเนี่ยบอกกับทีมงานตลอดข่าว
บอกว่าจุดเริ่มต้นของลูกชิ้นยืนกิน
โดยขายลูกชิ้นรถเข็นมาก่อน
แล้วก็มีน้ำจิ้มพริกเผาสูตรเด็ดทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ
รุมซื้อกันมากมายทำกันแทบจะไม่ทันนะคะ
เรียกว่า ประมาณว่ากวนน้ำจิ้มอยู่อะลูกค้ายืนรอจะจิ้มอยู่แล้วอะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าลูกค้าต้องมายืนรอเพื่อจะจิ้มน้ำจิ้ม

สุดจริงนะคะก็เลยกลายเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าเป็นร้านขึ้นชื่อของบุรีรำอีกร้านหนึ่ง
และยิ่งช่วงนี้โควิดระบาดนะคะมีช่วงหนึ่งที่พี่เขาก็ขายยอดขายลดลง
เพราะโควิดใช่ไหมแต่ว่าพอมีกระแสที่น้องลิซ่าพูดถึงก็เลย
อะ ขายดีอีกครั้งหนึ่ง
งั้นลองฟังข้อความที่พี่อรุณฝากไปถึงน้องลิซ่าหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณชนะ คุณนิสา คุณใบตอง และแฟนรายการตลอดข่าวไทยรัฐทีวี
ต้องขอขอบคุณน้องลิซ่าที่ทำให้ลูกชิ้นยืนกิน กลับมาขายดีอีกครั้งในช่วงโควิดนี้ค่ะ
พวกเราเองก็ยินดีที่จะแนะนำร้านอร่อยทุกร้านเลยนะคะ

แล้วดิฉันจะนั่งรถไฟไปบุรีรำจริง

ทำไมมันถึงโด่งดังแล้วขึ้นชื่อแบบนี้
แต่ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจแหละ
ชาวต่างชาติเขาจะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าเขามาบุรีรำ
เขาก็จะต้องแวะไปทานลูกชิ้นยืนกิน